ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงโพสต์ภาพของตัวเองเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นภาพที่หัวแล้วก็เนี่ยหัวแตก

เขาบอกว่าเขาถูกเพื่อนบ้านรุมทำร้ายค่ะ

เขาก็เลยโพสต์ภาพบอกว่าอยากจะได้ทนายความ

แบบนี้มันพยายามฆ่าหรือเปล่าเนี่ย

คนโพสต์เขาเป็นนักร้องนักดนตรีตามงานนะคะ
เขาให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

พยายามยั่วยุด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยสองคนเขาเป็นสามีภรรยากัน
เอาหินเนี่ยนะคะกำใส่มือมือขวานะ
แล้วก็ทุบแบบโอ้โหทุบหัวเลยอะ

ตัวเขาเองพยายามจะลุกหนีแต่ลุกไม่ขึ้น
ฝ่ายหญิงกระชากหัว
กดหัวแล้วให้ฝ่ายชายเอาก้อนหินทุบหัว
คนโพสต์เขาบอกว่าเขาก็รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
มีแผลสิบแผลเย็บยี่สิบสี่เข็มค่ะครับ
เป็นไข้ปวดหัวจะอ้วกตลอดนะคะ
คนโพสต์บอกว่ากลัวว่าหลังจากนี้
ตัวเองจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าโอ้โหศีรษะ

คุณวีรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ซื้อบ้านอยู่เนี่ย
เพื่อนบ้านหลังเนี้ยที่เขาเป็นคู่สามีภรรยากันเนี่ย
มาหาเรื่องตลอดเลยอืมตะโกนด่าบ้าง
ใช้ถ้อยคำหยาบคายบ้าง เจอหน้ากันทีไรหาเรื่องตลอด
เมื่อสามปีก่อนเพื่อนบ้านคู่กรณีเนี่ยค่ะ
เคยมาหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถหน้าบ้าน
ทะเลาะกันใหญ่โตลงไม้ลงมือกันไปแล้วรอบนึงนะ
ตอนนั้นก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
แต่ฝั่งคู่กรณีไม่ไปให้การกับตำรวจเลย
ตัวเองก็เลยตัดสินใจเอาหนังสือบันทึกประจำวันไปแปะไว้หน้าบ้าน
เพื่อนบ้านคู่กรณีจะได้สำนึก
แต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านคู่กรณีแจ้งความกลับข้อหามินประมาทครับ
แล้วก็สู้คดีกันไปในชั้นศาลสุดท้ายผลสรุปก็คือ
ตัวผู้ชายคนนี้แพ้คดี
แล้วก็อยู่ระหว่างรอลงอาญา ทีเนี้ยค่ะพอจบเรื่องนั้นไป ครับ
สามปีที่ผ่านมาสองสามีพระยาคู่นี้ที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
ก็กลายเป็นว่ามาหาเรื่องกันตลอดเลยอะอืม
ั่วยู้ให้โมโหมาตลอดเพราะว่ารู้ว่าเขาอยู่ในช่วงรอลงอาญาไง
ถ้ามีขดงคดีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะไม่รอลงอาญาแล้วไง
โทษจำคุกคือจำคุกเลยนึกออกไหม แล้วคืนเกิดเหตุช่วงทุ่มนึงอะค่ะ ครับ
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขากลับบ้านเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้าน
ฝ่ายสามีคู่กรณีที่เป็นเพื่อนบ้านอะนะตะโกนออกมาบอกว่าลีลาเหลือเกินนะ
แล้วก็ยั่วยุตลอดนะคะ เขาตะโกนด่ามาฟึบฟับฟึบฟับก่อน
เรายังไม่มั่นใจสุดท้ายพอเรากำลังจะเปิดประตู
มันด่าว่าไอ้มึงลีลาเหลือเกินนะจะเข้าบ้านเนี่ยมึงลีลาเหลือเกินนะ
รอบสามเนี่ยพอออกมาปุ๊บ เขาเปิดการโจมตีทันที
ซึ่งป๊อกแรกก็คือเข้าที่หัวเลย
อยู่ในมือแล้วเขาก็จับไม่ปล่อยแล้ว
เขาก็ฟาดหัวซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำเซตแรกน่าจะสิบ ประมาณสิบครั้ง จนเราล้มอะ
ทั้งผัวทั้งเมียก็ฉุดกระชากลากถู แล้วก็เมียน่าจะขึ้นมาค่อมหลังมั้งครับ
แล้วก็ผัวก็ยังเอาคงเอาหินทุบไม่ยั้งต่อ
เล็งเฉพาะใบหน้า ใบหน้า ท้ายทอย
กกหู แล้วที่โดนเยอะที่สุดจะเป็นพวกศีรษะทั้งหมด
ชายหนุ่มผู้บาดเจ็บคนนี้เขาบอกว่าคือจุดเริ่มต้นเมื่อสามปีก่อนมันแค่เรื่องจอดรถหน้าบ้าน
เหมือนเป็นปัญหาคลาสสิกเนอะระหว่างเพื่อนบ้านอะโอ้โหเนี่ย
แล้วนำมาซึ่งการทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้ค่ะ
ภรรยาของคนเจ็บเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สอนอธรรมศาลาเรียบร้อยแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะว่าเพื่อนบ้านกันจะโกรธกันทำร้ายกันได้ขนาดนี้นะ
เดี๋ยวลองฟังอีกฝั่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างที่ทางฝั่งของคนเจ็บเขาบอกหรือเปล่านะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่ง
จะได้รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างบ้านอยู่ตรงข้ามกับผู้บาดเจ็บนะครับ
ซึ่งเขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าเขาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มาประมาณสิบแปดปีแล้ว
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาครอบครัวผู้บาดเจ็บย้ายเข้ามาอยู่
ทีนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้วเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถหน้าบ้าน
แล้วก็เป็นปัญหากันมาเรื่อย
รับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่มีเรื่องเนี่ย
มีปากเสียงกันรุนแรงจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
แต่ว่ามันก็ทำกันทั้งสองฝ่าย
คือทางฝั่งบ้านนี้เขาบอกว่า ทางฝั่งเขาทั้งสามีภรรยาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ฉันฉันจะทำอะไรก็ได้จะจอดรถหรือว่าจะทำอะไรยังไงก็ได้มันไม่ใช่ไง จนมันก็เลยเป็นปัญหา
ใช่เริ่มตั้งแต่เรื่องนั้นนะคะแล้วก็เป็นปัญหากันมา

ค่ะ แล้วพี่ผู้ชายก็เจ็บ

ก็บอกว่าไม่คาดคิดเลยค่ะ

จะทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้ลูกบ้านก็ร้อยกว่าหลังนะคะที่หมู่
บ้านเนี้ยจริงแล้วเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบไม่เคยมีเหตุการณ์
รุนแรงในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเลยซึ่งก็เป็นบ้านหลังใหญ่พื้น
ที่หน้าบ้านก็เยอะนะ ดูจากเนี่ยพื้นที่ถนนหน้าบ้านเนี่ย แต่ก็ยังมี ค่ะ